เจ้าของอู่เรือออกมาบอกว่าเขาได้รับโทรศัพท์เนี่ยนะ
ว่ามีคนตกน้ำจากปอตอนสี่ทุ่มครึ่ง
แล้วตีหนึ่งเนี่ยเพื่อนกลุ่มแตงโมเนี่ยนะคุณแตงโมเนี่ยก็กลับมา
กลับมาถึงอู่เรือนะครับเอาแล้วต้องติดตามตรงไหนล่ะคุณนัทพงศ์
มันไม่ตรงกับกล้องวงจรปิดหน้าอู่เรือไงนะฮะเดี๋ยวจะชี้ให้ดูครับ
นายธนกฤษวงสุวรรณหรือว่าคุณบอลฮะ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนในฐานะพยานโดยระบุว่า
วันนี้เป็นการมาให้ปากคำทั่วไปพร้อมยืนยันว่าวันเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ย
เขาเนี่ยนะฮะได้รับโทรศัพท์จากปตนุพัฒน์
ตอนที่ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะว่ามีคนตกน้ำ
เขาก็เลยเอาเจ็ดสกีออกไปช่วยค้นหาตอนห้าทุ่ม

ปอเนี่ยเอากลับมาจอดแล้วก็ผูกเอาไว้ที่โป๊ะเรือหน้าอู่ตอนตีหนึ่ง นะฮะ
พอกลับมาก็ไม่เห็นมีใครอยู่ที่เรือแล้ว
ก็เลยเอาเรือเข้าไปเก็บในอู่ให้
หลังจากกลับมาจากค้นหาคุณแตงโมตอนตีห้า
โดยยังไม่มีการทำความสะอาดเรืออะไรใดทั้งสิ้น
ซึ่งมันขัดแย้งกับการไลฟ์ของแซนเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชม
ที่ไลฟ์เมื่อวานนะ
ชาวเน็ตเข้าไปถามว่าทำไมมันมีแก้ววายใบเดียวอะ
ซึ่งแซนตอบว่าหลังเกิดเหตุรีบกลับมาที่อู่แล้วก็กลับบ้านทันทีเลย
ส่วนเรือเนี่ยจะมีคนมาทำความสะอาดครับ
ไม่มีครับไม่มี พี่คะเขาอยู่ถึงกี่โมงคะ เอ่อดูถ้าดูจากกล้องวงจรปิดก็ประมาณแยก

ตรงนู้นอยู่ในน้ำแล้วครับช่วงนั้น อันนี้ซันไม่ทราบจริงๆเพราะว่าซันขึ้นมาก่อน แล้วก็มีคนไปเก็บกวาดเรือแต่หมาย
เรื่องแก้ววายเหลือใบเดียวเหรอคะอันนี้ฉันไม่ทราบค่ะเพราะว่าฉันขึ้นมาก่อน

นี่เป็นไง
ก็ยังไม่รู้ที่มาว่าแล้วทำไมแก้ววายทำไมเหลือแค่ใบเดียว

หรือว่าพูดไม่ตรงกันไม่รู้นะอันนี้นะ
ส่วนความผิดปกติหรือหลักฐานอื่นนะฮะ
คุณบอลเนี่ยเขาบอกเขาไม่เห็นนะฮะ
ว่าปอเนี่ยนะครับจะต้องทำยังไง
เพราะปกติแล้วก็จะเข้ามาเอาเรือแล้วก็ล่องออกไป
กลับเร็วบ้างช้าบ้างก็เรื่องของปอเขา

ส่วนเพื่อนบนเรือทั้งห้าคนตอนที่เขาหรือว่าบอลเนี่ย
คุณบอลอู่เจ้าของอู่เรือเนี่ยออกไปเนี่ย
ตอนช่วยจะไปช่วยค้นหาคุณแตงโมเนี่ยนะ
มีแค่ผู้ชายที่พอพูดรู้เรื่อง
เอาแล้วผู้หญิงทำไมพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
คุณบอลบอกว่าผู้หญิงตกใจอยู่พูดจาวกวนไม่ค่อยรู้เรื่อง
หลังจากนั้นนะเวลาน่ะมันก็เป็นไปตามที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด

คุณผู้ชมจำได้ไหมที่เขาบอกว่าเขาอยู่ภาวนากัน
คุณบอลบอกว่าเขาไม่เห็นมีใครอยู่รอภาวนา
ให้เจอคุณแตงโมที่อู่เรือสักคนครับ
นั่นก็เป็นคำให้สัมภาษณ์หลังจากที่วันนี้เนี่ย
ไปให้ปากคำที่สพเมืองนนทบุรีนะคะ
สำหรับเจ้าของอู่ต่อเรืออู่นี้นะคะ